พูดถึงเรื่องของการนอนเนี่ยบางคนอยู่บ้าน บางคนอยู่คอนโดใช่ไหมคะค่ะ อา
แต่ว่าหลักการนี้ใช้ได้กับทั้งบ้านและคอนโดจริงเขาบอกว่าไอ้บ้านไอ้คอนโดเราเลือกซื้อได้
แต่เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมห้องเพื่อนข้างห้องมันเลือกไม่ได้จริงค่ะ
สาวคนนึงมาโพสต์ขอความเป็นธรรมในโลกโซเชียลนะคะเธอบอกเธออยู่คอนโดย่านอ่อนนุช
ไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมเพื่อนข้างห้องอ้าวชี้ไปที่คุณทัศนัย
ข้างนี้ละกันเพื่อนข้างห้องชื่อนายมด
พฤติกรรมคือเมายาเมากาวเมาคนเดียวก็ว่าแย่แล้วนะคะ
เมาเสร็จออกมาอารวาสล่าสุดพังประตูห้องเธอเข้ามาแล้วเอาคัตเตอร์ค่ะ
แทงพี่ชายเธอจนต้องเย็บร้อยสิบสี่เข็ม

ที่มันน่าตกใจก็คือเขาเส้นใหญ่สนิทกับนิติบุค
คนจนถึงตอนนี้ยังไม่โดนดำเนินคดีเลย
หลายต่อหลายครั้งแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้

เขามากาวอยู่ตึกนี้ค่ะ
ยังอยู่ในอาการหวัดกลัวอยู่เลยนะคนที่นอนบนเตียงแล้วก็มีกู้ภัยปฐมพยาบาลเนี่ยคือพี่ชายของเธอนะ
เธอเล่าบอกว่าเธออยู่คอนโดย่านอ่อนนุชค่ะอยากที่จะให้ช่วยแชร์กันต่อไม่ให้เกิดขึ้นแบบนี้อีก
อยู่ในห้องก็โดนทำร้ายได้ คือห้องเนี่ยเป็นแบบมีคีย์การ์ดมีกล้องดูแลเหมือนจะปลอดภัยแต่จริงๆคือไม่เลยค่ะ
เธอบอกว่า เธอเพิ่งมาเช่าห้องอยู่ได้ไม่ถึงเดือนผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายมด
เธอบอกเธออยู่กับพี่ชายก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับใครวันเกิดเหตุนั่งเล่นเกมกันอยู่ดีดี
มีห้องเช่าห้องนึงเขาเมากาวเสพยาบ้าคนในตึกพูดกันตลอดว่าชอบเคาะห้องนู้นห้องนี้แต่คราวนี้เกิดขึ้นกับห้องของเธอ
สองรอบแล้วที่เขาพยายามจะเข้ามา แต่ก็ไล่ไปจนครั้งล่าสุดค่ะ นี่คือโฉมหน้าแบบเบลอๆนะคะ ของนายมด
ครั้งล่าสุดเขาพังประตูห้องเข้ามาที่ห้องของเธอเลยเธอกับพี่ชายกำลังเล่นเกมกันอยู่แล้วก็ปรากฏว่านายมดเนี่ยเข้ามาโดยมีคัตเตอร์เป็นอาวุธด้วยนะคะ
ปรีเข้ามาแล้วล็อกคอพี่ชายเธอเลยคือตอนแรกเงื้อคัตเตอร์เนี่ยกะว่าจะแทงเข้าที่หัวแต่พี่ชายเธอยกแขนบังก็เลยถูกแทงเข้าที่แขน
หลังจากนั้นก็ตามมาแทงซ้ำต่อจนคัตเตอร์เนี่ยปักคาข้อพับเลยค่ะขออนุญาตเซ็นเซอร์คุณผู้ชมแผลมันลึกมาก
เธอเล่าเรื่องราวต่อด้วยนะคะว่านายมดคนนี้เนี่ยนะเวลาเมายาเมากาวเนี่ยอุ้ยชอบเดินไปเคาะห้องต่างๆนี่นี่เห็นไหม
ชั้นเดียวกันค่ะเจอมันบ่อยมากเกือบโดนมันลากเหมือนกันแต่หนีทัน
อีกคนนึงบอกจริงค่ะผู้หญิงตึกนี้โดนบ่อยคือพฤติกรรมคือพอเมาปุ๊บจะเดินไปเคาะห้องต่าง
ห้องไหนมีผู้หญิงอยู่คนเดียวก็ถูกลวนลามค่ะ ประเด็นคือภัยสังคมแบบเนี้ย ไม่มีใครกล้าแจ้งความ

เขาสนิทกันรู้จักแล้วก็สนิทกับนิติบุคคลของคอนโด
คนก็ถามว่าไปแจ้งความหรือยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องต้นเรื่องคนนี้เขาบอกว่าแจ้งแล้ว
ไปแจ้งความแล้วคุณรู้ไหมตำรวจตอบเธอว่ายังไง

รอหน่อยนะเดี๋ยวออกหมายเรียกมาสอบสวนให้

รอหน่อยนะเอ๊ะรอใครหน่อยคือใครคะคุณตำรวจ
เออทีนี้เธอบอกว่าเธอมาเช่าห้องอยู่คือเธอไม่ได้ซื้อคอนโดห้องนี้นะ
คือเจ้าของเขาซื้อไว้แล้วก็เหมือนปล่อยเช่าเธอมาเช่าได้ไม่ถึงเดือน
ก็โทรคุยกันกับเจ้าของห้องเจ้าของห้องก็โทรมาหาเหมือนกันนะ
ก็เห็นคลิปแล้วก็เป็นห่วงก็แนะนำบอกว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม
แต่ว่าไม่คืนมาจำให้นะเพราะไม่เกี่ยวกัน

หนึ่งร้อยสิบสี่ เข็ม
เธอบอกว่าเธอกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม

ก็เลยต้องขอเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์